ติดตามเหตุที่จังหวัดชนบุรีบ้างค่ะ มีหนุ่มวัย ยี่สิบหก ปีอ้างว่าตัวเองเนี่ย
เป็นสิทธิ์ของท้าเวสสุวรรณเลยนะคะแล้วก็ถือไม้กระบองไปไล่ตีเล้าไก่
ไปเดินวนรอบบ้านอดีตแฟนโอ้โหชาวบ้านเห็นแบบนี้ไม่ค่อยดีแล้วค่ะ
ดูเหมือนคนคุ้มคลั่งยังไงไม่รู้ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาดู

ทีหลังอะบอกด้วยสิถ้าเป็นสิทธิ์เดียวกันอะนะวางอาวุธได้เลย เออ
เอาถ้างั้น ถ้างั้นเพื่อความปลอดภัยเราขออนุญาต พันธนาการใส่ใส่กุญแจมือแต่
แต่ไม่ให้ท่านเดือดร้อนได้เก็บนะ เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องใช้จิตวิทยานะ
บอกเป็นสิทธิ์เหมือนกันขอเพื่อความปลอดภัยขออนุญาตพันธนาการใส่กุญแจมือ
ไม่ให้ท่านเดือดร้อนและเจ็บก่อนนะนะคะ ก็กลายเป็นว่า เทคนิคดีจริง
สามารถตะล่อมจับได้โดยละม่อมนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสิบเอ็ดโมงวันนี้ค่ะ
ตำรวจสพพนัสนิคมนำกำลังพร้อมด้วยโล่กำบังมีไม้งามอันนี้ไม้งามต้องใช้กับคนคุ้มคลั่งโดยปกติแล้วนะคะ
เข้าไประงับเหตุบ้านหลังหนึ่งภายในซอยบ้านเหล่าบนริมถนนพนัสนิคมเกาะโพหมู่สาม
ตำบลบ้านช้างอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีค่ะก็ไปพบนายนัทวุฒิสุดสาลี
อายุยี่สิบหกปีอาการของเขาเป็นยังไง
ก็คือเขาคุ้มคลั่งแล้วถือไม้กระบอง
อ้างตัวว่าเป็นสิทธาเวสุวรรณค่ะ
แล้วเอาไม้กระบองไปไล่ทุบตีเล้าไก่พังหมดเลย โอ้โห
จากนั้นไปเดินวนรอบบ้านอดีตแฟน
ตำรวจก็เข้าเจรจาพูดคุยต้องใช้จิตวิทยาค่ะอ้างว่า
เนี่ยลูกศิษย์สำนักเดียวกันสำนักเดียวกัน
นายนัทธวุฒิเขาก็เลยมีท่าทีสงบลง

แล้วก็พาตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สพพนัฐนิคมนะคะ
จากนั้นจึงให้ญาติมารับไปบำบัดเถอะนะคะ

เคยอยู่กินกับนายนัทธวุฒิเนี่ยหลายปี

เพราะว่านายนัทธวุฒิไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ก่อนหน้านี้คือหายหน้าหายตาไปหนึ่งเดือน
เพิ่งกลับมาโอ้โหเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเห็นแล้วภาวะมากกลัวค่ะ

กลัวจะเกิดอันตรายกับคนอื่นนะคะ
ฟังเสียงของอดีตของแฟนผู้ก่อเหตุหน่อยค่ะ